ก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเราได้เห็นโมเมนต์สุดอบอุ่นนะ
คือหลายคนเห็นภาพนี้แล้วแบบอดน้ำตาซึมไม่ได้จริงแล้วก็อวยพรนะ
ล่าสุดค่ะสาวซาร่าได้เปิดใจผ่านไทยรัฐออนไลน์เป็นที่แรก
หลังจากที่เธอพาลูกชายกลับมาจากภูเก็ตเพื่อให้เจอกับไม้
จนมีภาพโมเมนต์ของพ่อลูกออกมาให้ได้เห็นซึ่งซาร่าย้ำตามเดิมตลอดนะว่า
ที่ผ่านมาตัวเธอไม่เคยกีดกันให้พ่อเจอกับลูกตัวเธอเองเนี่ยอยากให้ลูกมีพ่อ
มีแม่คนไหนบ้างที่ไม่อยากให้ลูกมีพ่อพร้อมกับยืนยันว่าทุกครั้งที่นัดอีกฝ่ายมา
ตัวเธอเองก็จะเคลียร์คิวให้ทุกครั้งส่วนเรื่องคดีความค่ะ
ทั้งคู่มีนัดไกล่เกลี่ยกันวันที่สองพฤศจิกายนนี้ทางซาร่าเองก็เผยนะคะว่า
ต้องรอปรึกษากับทนายความว่าจะได้ข้อสรุปอย่างไร
นอกจากนี้ค่ะซาร่ายังได้ตอบเรื่องวาดีมในแบบรุ่นน้องชาวยูเครนว่า
ได้เลิกรากันไปแล้วนะเธอตอบสั้นแบบนี้เลยตามที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้แหละ
แล้วก็ย้ำว่าความจริงเป็นไปตามข่าวแค่บางส่วนเท่านั้น
ระหว่างที่เธอตั้งท้อง หกถึงเจ็ด สัปดาห์ฝ่ายชายรับรู้มาตลอด
ณตอนนี้ตัวเธอแฮปปี้กับสถานะคุณแม่ลูกสอง
หลังจากนี้เตรียมหารู่ทางทำมาหากินเพิ่มเติมจากการไลฟ์ขายของ
ทั้งเสื้อผ้าและน้ำพริกปลาร้าซึ่งตัวเธอก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยอุดหนุนด้วยนะคะ
ก็ตอนนี้ก็กลายเป็น สาวโสดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
วาดิมเองก็บอกว่าได้เลิกรากับซาร่าซาร่าเองก็ออกมายืนยันแล้วนะคะว่า

ใช่ค่ะเอาเป็นว่าจบปัญหาคาใจในเรื่องนี้นะคะ